เมื่อวานนี้ก็ คนก็บอกว่ารถติดกันนะครับ

เพราะมีการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมหลายกลุ่มทีเดียวนะครับ
ที่เขานัดรวมตัวกันที่ห้าแยกรัฐพร้าวหน้าไทยรัฐเรานี่แหละครับ
ไปที่สารอาญารัชดาพิเศษ
เขาบอกว่าจะไปทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ข้อเรียกร้องในการชุมนุมของเขา
ในเมื่อวานนี้ก็คือปล่อยเพื่อนเขานะฮะปล่อยเพื่อนเขา
แล้วก็มีการโจมตีการทำงานของท่านนายกรัฐมนตรี
จากนั้นก็ตั้งขบวนกันแหละนะครับบนถนนประหลโยธิน
มีการเคาะกระทะเป็นจังหวะจังหวะด้วยนะครับเป็นการแบบปลุกเร้านะ
ผู้ชุมนุมด้วยกันเนี่ย กระทั่ง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ
ผู้ชุมนุมเดินไปถึงหน้าสารอาญารัชดาพิเศษท่ามกลาง
มาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
มีการตั้งแผงเหล็กรั้วรวดหนามหีบเพลงตาข่ายพลาสติก
คุ้มกันบริเวณสารอาญาครับและยังมีตำรวจควบคุมฝูงชนอีกจำนวนนึง
ประจำการอยู่ภายในเขตศาลอาญารวมถึงรถฉีดน้ำควบคุมฝูงชนสองคัน
อยู่ในบริเวณพื้นที่ด้านในของสารอาญาฮะ
ขณะเดียวกันครับตำรวจประกาศเหมือนทุกครั้งแหละนะฮะ
เขาทำตามหน้าที่ก็ประกาศผ่านรถขยายเสียง
บอกว่าการชุมนุมนี้ผิดกฎหมายนะเป็นการชุมนุมมั่วสุม
และอยู่ในการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า เท่านั้นแหละครับ
เหมือนทุกครั้งแหละนะฮะผู้ชุมนุมโหร้อแล้วก็ตอบโต้กลับไป
ขณะที่กาดของผู้ชุมนุมนะครับได้เดินมาทำความเข้าใจกับผู้ชุมนุมแบบนี้
บอกว่าไปอยู่บนถนนนะ อย่ามายืนอยู่บนทางเท้าหน้าศาล
เนื่องจากมีข้อตกลงกับศาลไว้แล้วว่า
จะมาเพียงแค่ทำกิจกรรมแสดงสัญลักษณ์ขอให้ยึดแนวทางสันติวิธี
ทำให้มวลชนเนี่ยลงไปอยู่เต็มพื้นที่ถนนหน้าศาล
และแน่นอนครับพอลงไปปั๊บการจราจรก็ถูกปิดไปโดยปริยาย
จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมก็ร่วมกันชูสามนิ้วครับแล้วก็โจมตีนะฮะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
แล้วก็ร้องตะโกนคำที่พวกเขาใช้บ่อยๆก็คือปล่อยเพื่อนเรา
ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับขณะเดียวกันตรงนี้ครับตรงนี้ที่จะมีปัญหานะฮะ
เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงมีปัญหา มีการพ่นสีใส่รั้วศาลครับ
แล้วก็พื้นถนนหน้าศาลนะฮะ และ นำขยะมาเทรวมกันที่ประตูประตูด้านหน้าศาล
และจุดไฟเผานะครับคือทำแบบสัญลักษณ์เท่านั้นนะฮะเป็นประกายไฟกลุ่มเล็ก

บางส่วนมีการนำเลเซอร์สีเขียวส่องเข้าไปในบริเวณอาคารที่ทำการศาล
จากนั้นก็มีการปราศัยโจมตีการทำงานของรัฐบาล
กระทั่งสามทุ่มก็ยุติการชุมนุม
การกระทำต่างที่เล่ามาเนี่ยนะฮะอะไรนะ
เอาขยะไปเทไปพ่นสีไปอะไรพวกนี้
ผมว่าเดี๋ยวศาลเขาจะพิจารณาแหละ
ว่าอันไหนเนี่ยมันเป็นการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่เขตศาลหรือเปล่า
ก่อความวุ่นวายนะฮะมาละเมิด ขอบเขตของศาลหรือเปล่า
อันนี้ครับอันนี้แหละจะเป็นเรื่องแล้วจะเป็นคดี
แล้วก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าตำรวจเขาก็คงดูกล้องวงจรปิดที่อยู่ถ่าย
แต่มันมืดก็จะดูได้แค่ไหนก็เดี๋ยวต้อง ตรวจสอบกันนะครับ